ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
คือเขาตั้งวงดื่มสุรากันก็สูงอายุกันทั้งนั้น

คนนึงเนี่ยเขาบอกเพื่อนรุ่นพี่พูดจาไม่เข้าหูแล้วมาตบหัวเขาด้วย
บันดาลโทษะใช้มีดกระหน่ำฟันเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ

มันสิถือ

นี่ฮะ
พี่ตำรวจต้องมาเตือนนะครับคือก็ไม่ได้ปกป้องผู้ต้องหาหรอก
ไปทำร้ายเขาเนี่ยเกิดผู้ต้องหาเขาใช้สิทธิ์
ที่ว่าคนมาทำร้ายเขาอันนี้เขาก็ฟ้องได้นะฮะ
คือชาวบ้านก็ตามตะโกนสาบแช่งบางคนบุกจะถึงตัวเลย
คนที่ก่อเหตุไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นพื้นที่ตำบลห้วยกินหลาดห้วยกินลาดนะฮะ
ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อนายพรชัยน้ำกระจายอายุห้าสิบเก้าปี
ตำรวจสพหัวโทนเนี่ยมาคุมตัวไป
นี่พามาทำแผนก่อนแล้วก็ต้องรีบคุมตัวขึ้นรถกลับโรงพักนี่
ลุงแกจะเข้ามานี่ฮะโอ้โห นายพรชัยเนี่ย
ใช้มีดอิโต้กระหน่ำฟันนายศรีลาจันทึก
อายุหกสิบสองปีเสียชีวิต ห้าสิบเก้ากับหกสิบสอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ทั้งคู่นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
แล้วเมานะฮะสุดท้ายเนี่ยฟันเขาตาย
ถามว่าร่องรอยที่ถูกฟันเนี่ยเยอะขนาดไหน
แผลฮะใช้มีดฟันไปยี่สิบเจ็ดแผล
นายพรชัยผู้ต้องหาเขาอ้างว่าอย่างนี้ครับ
เขาบอกเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวเขากับผู้ตายคือนายศรีลา
แล้วก็เพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คน

แล้วในวงเนี่ยแม่คุยเรื่องอะไรไม่คุย
คุยเรื่องการเมืองฮะอืมโอ้โห
เป็นเรื่องที่ทีนี้คุยแล้วก็ขัดคอกัน
นายพรชัยผู้ต้องหาอ้างว่านายศรีลาที่เป็นรุ่นพี่เขาเนี่ย
อยู่ดีมาตบหัวเขาตบสองครั้งด้วยเขาก็โมโห
เดินไปในห้องครัวแล้วก็คว้ามีดอิโต้ออกมา
นายศรีลาตอนนั้นก็พยายามที่จะหนีนะฮะ
คือเขาอ้างว่าถึงขั้นคลานหนีนะอาจจะเมา

เขาบอกว่าเขาก็เลยตามไป
นายศรีราเนี่ยหนีหลบไปอยู่ที่ใต้แคร่ที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
เขาก็ใช้มีดอิโต้เนี่ยฟันใส่ขาไปก่อน

แล้วก็ลากออกมาแล้วก็นำฟันอีก

พอแน่ใจว่านายศรีลาเสียชีวิตแล้ว

กลับไปนั่งดื่มเหล้าย้อมใจคนเดียว
โดยเพื่อนอีกสองคนที่มาดื่มเหล้าด้วยกันก่อนหน้านี้เนี่ยกลัวจะถูกทำร้ายด้วย
ก็หนีไปก่อนตั้งแต่ตอนที่เขากำลังไล่ทำร้ายนายศรีลาอยู่จนกระทั่งมีคนโทรไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็มาควบคุมตัว
นายพรชัยบอกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะหนีอยู่แล้ว
ก็นั่งกินเหล้ารอตำรวจอยู่นี่แหละ

แต่ก็อ้างว่าไม่ได้มีเจตนาจะก่อเหตุ
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
หยามเกียรติก่อนถูกตบหัวก่อน
ก็เลยขาดสติ อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย
นี่แต่ยี่สิบเจ็ดแผลนะฮะ ฟันเขาเข้าไปเนี่ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะฮะบ้านของนายศรีลานะครับ
วันนี้ญาติก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วแน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณป้าปรานีนี่อายุหกสิบนะฮะภรรยาของผู้ตายภรรยาของลุงศรีลา
บอกว่าปกติลุงศรีลาแกชอบดื่มเหล้าเป็นประจำนั่นแหละ เวลาเมาก็จะพูดเยอะหน่อยนะ
คนในหมู่บ้านรู้นิสัยกันดีแต่แกไม่เคยมีพิษมีภัยกับใคร
เมื่อวานนี้นายพรชัยผู้ก่อเหตุมาจากต่างหมู่บ้านมาร่วมวงดื่มเหล้าด้วย
ก็สามีก็เหมือนกับชวนคุยเรื่องการเมือง แต่นายพรชัยเนี่ยเขาบอกเขาจะร้องเพลง
ทีนี้ก็เลยทะเลาะกันฮะคนหนึ่งจะคุยการเมืองจะวิเคราะห์การเมือง
อีกคนบอกจะร้องเพลงก็เลยทะเลาะกันแล้วก็มีเหตุการณ์ถึงขั้นฆ่ากันตาย
ว่ายอมแหมมุดเขาใต้เตียงมันก็ลากขาออกมาอย่าเห็นอายเถอะ
ถามว่าเออทำไมไม่ช่วยกันล่ะเนี่ยนะอีกสองคนที่ร่วมวงอยู่ด้วยทำไมหนีไปเลย
ท่านผู้ชมฮะมีคนหนึ่งที่ร่วมวงเมื่อคืนนะครับทุกผู้ชมครับเป็นหนึ่งในสี่
แกชื่อตาแก้วอายุแปดสิบสองปีนี่ แล้วแก ตาบอดฮะ
แกตาบอดแกบอกเมื่อคืนก็ล้อมวงกินข้าวเย็นกันด้วยดื่มเหล้ากันด้วย
คือตัวของคนก่อเหตุกับผู้ตายเขาก็ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่หรอก
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตาแก้วบอกแกมองไม่เห็นหรอกแกตาบอด
แต่ได้ยินเสียงนายศรีลาผู้ตายเนี่ยสั่งให้นายพรชัยเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
เทกับข้าวที่จะทิ้ง เทกับข้าวที่จะกินเนี่ยทิ้งไป
แล้วได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจนเพื่อนอีกคนนึงที่ร่วมวงกันเนี่ยตะโกนห้าม
แล้วบอกว่านายศรีลาเนี่ยถูกฆ่าตายก็เลยตะโกนร้องให้คนเนี่ยมาช่วยกัน
มีดที่ผู้ก่อเหตุเอามาใช้ ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเนี่ยเป็นมีดที่อยู่ในบ้านของผู้ตายเองนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านของผู้ตายเองตำรวจสภหัวโทนบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเอาอีก
คนที่ร่วมวงสุราเนี่ยมาสอบปากคำเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะครับ
ตอนนี้ทำแผนเรียบร้อยนำตัวไปฝากขังแล้วนะฮะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ส่วนจะมีใครร่วมด้วยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวสอบปากคำขยายผลกันอีกครั้งหนึ่ง